พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้กันหน่อยที่กาญจนบุรีค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยหนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะเพราะว่าขาใหญ่เมืองกาญจน์เขานัดเคลียร์ปัญหากัน
ครับเป็นคู่อริกันนะคะนัดเคลียร์ปัญหาอาวุธกันไปเต็มมือเลยค่ะ
ไล่ฆ่ากันตามเส้นทางต่างต่างเนี่ยนะคะฝ่ายหนึ่งมีปืนอีกฝ่ายมีระเบิดปิงปอง
สุดท้ายฝ่ายที่มีระเบิดเนี่ยพลาดท่ากำลังที่จะคว่างระเบิดใส่คู่อริเลย
ถูกคั่วหรี่ลงมารุมกระทืบซะก่อนนะคะระเบิดที่อยู่ในมือเนี่ยมันกระทบกันจนเกิดระเบิด
กลายเป็นว่าฝ่ายที่เอาระเบิดไปเนี่ยถูกระเบิดฉีกร่างเละตายคาที่เลยค่ะ
ว่ามีคนฆ่ากันตายแล้วก็มีคนบาดเจ็บที่ซอยข้างร้านสะดวกซื้อบ้านหนองฝ้าย
ในตำบลเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรี

วัยสามสิบสองปีคนนี้มีฉายาว่า

เป็นขายใหญ่ย่านเหล่าขวัญเนี่ยแหละค่ะครับ
สภาพนี่คือไม่เหลือความเป็นขาใหญ่เลยนะคะ
นอนตายอยู่ตรงรถกระบะอีซูซู

สภาพศพถูกระเบิดปิงปอง

ทั่วร่างกายใบหน้ามีแผลชะกันค่ะ

แล้วก็รีบนำศพไปผ่าชนะสูตรนะคะ

ซึ่งรถยนต์คันนี้เนี่ยมีรอยถูกยิงหนึ่งรูด้วยครับ

กลุ่มของนายทรายหนองไฟล์เนี่ย

คือในกันเลยนัดมาเคลียร์ปัญหากัน

พาพวกมาด้วยคือในแบงค์กับนายโอ
ส่วนในกันก็พาพวกมาด้วยเหมือนกัน
คือในปั๊กในจักรแล้วก็ในมาร์ค
พอสองฝ่ายเผชิญหน้ากันปุ๊บ

นายกันชักปืนยิงใส่กลุ่มในทรายก่อนเลย

จังหวะนั้นนายซายก็เอามือขวา

ก็เลยเกิดระเบิดขึ้นคามือ

สองฝ่ายก็รีบแยกย้ายกันหลบหนีไปเลยค่ะ
ครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คุณสุชาดาสุริคงนะครับได้ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ที่เขาก็ได้ยินได้เห็นเหตุการณ์นะครับ
รวมทั้งได้คุยกับคุณพ่อของผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
ไล่ยิงอะไล่ยิงแบบในหนังเลยอะ โอ้ โหตายมึงตายกันกี่คนวะนะก็พูดพูดกับลูกสาวเฮ้ยหนูเล็กมันตายกันกี่คนนะ อืมแม่อย่าเปิดแม่อย่าเปิดมันก็บอกไม่ให้เปิดนี่ก็จะเปิดประตูออกอย่างเดียว ตอนนั้นลูกระเบิดมาเฟี้ยงหน้านี่ก็ เข้าไปดูชอบไปดูเขา

เขาไลน์อะไรท้าทายกันมาเรื่องที่ว่าโดนตีโดนอะไร
อ่าถึงจะออกไปกัน
นี่ก็ไม่ออกไปโดยที่ว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรไปพร้อมงั้นนะ
แต่เขาเตรียมพร้อมกันไว้เลย พอถึงเข้าลิฟต์ระดมยิงเลยนะมันอย่างนั้น อ่าเพราะว่า เห็นว่าเรามีระเบิดไปนี่คือมันเป็นระเบิดอะไร ระเบิดไอ้ลูกบอล ลูกบอลที่สำหรับไปเฟี้ยง
มาทำไรแตงอะ อ่า ทีนี้ว่ามันไม่ใช่เป็นอาวุธร้ายแรง ทีนี้เขาคงจะรู้ว่าระเบิดระเบิดหรือว่าส้มเกี้ยงหรือในหน้า มันถึงระดมยิงเลยมันต้อง
เอาปืนมาตั้งสามสี่กระบอกทำไม
ตอนนี้ตำรวจได้ออกหมายจับไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีนายวัญชนะกงเมืองหรือว่าในปั๊กนะฮะ

ในทรายที่กำระเบิดไว้จนระเบิดคามือครับ
อีกคนนึงนะครับก็คือนายทิติศักดิ์บัวบาน

คนยิงปืนใส่รถผู้ตายนะฮะ

โดยข้อหาก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
ส่วนพวกที่เหลือเดี๋ยวจะขยายผลนะ
แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับติดตามจับกลุ่มตัวต่อไป